มาดูความเคลื่อนไหวในการชุมนุมและสถานการณ์ทางการเมืองกันบ้าง
ซึ่งตอนนี้กลุ่มราศดรเองก็ยังมีการประกาศนัดชุมนุมใหญ่กันอยู่นะฮะ
ความเคลื่อนไหวต่างนานาเราก็ต้องจับตามองนะครับ
ขณะที่สามแก่นำที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
เมื่อวานมีข่าวออกมาว่าคุณรุ้งกับคุณเพนกวินออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
แต่ว่าวันนี้มีข่าวล่าสุดนะฮะจากทางทนายความบอกว่า
ไม้ก็ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าหมอกำชับบอกว่าต้องพักรักษาตัวอยู่บ้านอยู่นะ
เพราะอาการยังไม่ดีขึ้น ด้วย

อย่าเพิ่งออกไปชุมนุมอะไรกันนะฮะ

บอกว่าถ้าแข็งแรงดีเดี๋ยวจะไปชุมนุมกันต่อนะครับ
ขณะที่ถูกจับตามองอีกหนึ่งกลุ่ม
ก็คือกลุ่มนักเรียนที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลว

ที่เขามีความเคลื่อนไหวไปที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
ไปขอที่จะยื่นข้อเรียกร้องที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ

ถ้าจะขึ้นเวทีชี้แจงอะไรเนี่ยนะฮะ

บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ได้สนใจที่จะแก้ไขปัญหา
ตามข้อเรียกร้องของนักเรียน

และยังอ้างว่าการชุมนุมของนักเรียน

ดังนั้นกลุ่มนักเรียนเลวจะยกระดับการเรียกร้องไปที่ต้นต่อของปัญหา

ซึ่งเป็นผู้ที่เลือกนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เข้ามาดำรงตำแหน่งนี้และแก้ไขปัญหาให้นักเรียนไม่ได้
โดยจะมีการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มนักเรียนเลว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้

ให้เสียงของนักเรียนไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคน
อันนี้คือการยกระดับของกลุ่มนักเรียนเลว
แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มราศดรตามที่เขาแถลง
ตอนที่ไปตั้งโต๊ะกันที่ท้องสนามหลวงเมื่อสองวันก่อน
เขาบอกว่าเดี๋ยวแปดพฤศจิกายนนี้คือวันอาทิตย์นี้

แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีประชาธิปไตยด้วยนะฮะ
ก็จับตามองกันนะฮะการชุมนุมใหญ่สองรอบนี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านของกลุ่มปกป้องสถาบันนะฮะ
นายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นักแสดงเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีของเราก็บอกว่า
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ก็มีการนัดรวมตัวกันเหมือนกัน
ที่ริมหาดพัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับในเวลาบ่ายสามโมง
เพื่อรอที่จะเคารพทงชาติร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่ติดต่อมาให้ผมนะฮะ
แล้วก็คุณบินบรือฤทธิ์ไปร่วมจัดกิจกรรมกับประชาชนด้วยนะครับ
เป็นสิ่งที่ดีครับนะครับในสิ่งที่ดีเราไม่ได้ไปปลุกระดม
หรือว่าจะไปชวนเชิญมาม็อบอะไรไม่เลยครับ
เราไปยืนยิ้มร้องเพลงชาติร้องอะไรโอ้ยมีความสุขครับ
ส่วนกรณีของสามแก่นำกลุ่มราศดรที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โดยนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวินได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
ระบุว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะ
ขณะนี้ผมได้ออกจากโรงพยาบาลพระรามเก้าแล้ว
โดยทางคณะแพทย์ได้ให้ความเห็นให้ผมพักฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่อีกระยะหนึ่ง
ถึงแม้แรงกายของผมจะยังไม่พร้อมในวันนี้
แต่แรงใจของผมยังคงเต็มเปี่ยมนะฮะ
ผมรอคอยที่จะได้ออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องทุกท่าน
มานานกว่าครึ่งเดือนและเมื่อร่างกายของผม
คืนกำลังวางชาอย่างเต็มที่แน่นอนว่าที่แรกที่ผมจะออกไป
ก็คือที่ที่มีการชุมนุมขับไล่พระเด็จการนั่นเองนะครับ
แล้วก็เขาก็พูดถึงการขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลอย่างดี
แล้วก็ประโยคที่ถือว่าติดปากของคุณเพนกวิน
ก็คือบอกว่าจะกักขังดวงดาวแม้จะกักขังไว้ได้
แต่มิอาจจะกักขังแสงแห่งดวงดาวได้
นี่เขาเปรียบเทียบแบบนี้ตลอดนะฮะ
นี่ก็คือคุณเพนกวินที่โพสต์ไว้นะครับ

ใช่ค่ะ รุ้งเนี่ยชื่อจริงก็คือนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุข้อความบอกว่า
ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วระหว่างนี้คุณหมอให้ความเห็นว่า

ส่วนไม้ค่ะพานุพงศ์จัดนอกก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ

แต่ยังคงต้องทำกายภาพบำบัดกล้ามเนื้อที่บริเวณคออกแขน
เนื่องจากได้รับการกระทบกระแทกอย่างแรง
คุณหมอยังให้พักฟื้นอยู่อีกสักระยะหนึ่ง

ว่าเพนกวินกับรุ้งออกจากโรงพยาบาลสองคน
ไม้ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

เพราะถือว่าอาการหนักสุดนะฮะหมดสติในช่วงที่

แต่ปรากฏว่าทนายความออกมาเปิดเผยบอก

ค่ะ ก็เป็นคำยืนยันออกมานะคะครับ
นายกฤษดางนุจจรัสนะคะทนายความก็บอกแบบนั้นนะคะ

คือน้องทั้งสามคนเป็นนักศึกษามีภารกิจต้องติวหนังสือ
ขอคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ออกจากโรงพยาบาลก่อน
ซึ่งหมอก็อนุญาตให้ออกมาจากโรงพยาบาลได้
แต่ว่าต้องกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านหรือที่ที่ปลอดภัยอย่างน้อยเนี่ย
คือหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าอาการยังไม่ดีมากนักนะคะ

ยังไม่มีหมายขออายัดตัวทั้งสามคนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ก็ยอมรับว่าหมายขออายัดตัวดำเนินคดีกับอีกทั้งสามคนเนี่ย
อนาคตมีแน่นอนเพราะมีหมายจับ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีอีกกว่าแปดสิบหมายด้วยกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการอายัดตัวใดทั้งสิ้นนะ